ดูเรื่องนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนางฟ้า

ที่พูดถึงนางฟ้าเนี่ยไม่ใช่นางฟ้าแบบนี้
เป็นไรน้ำนางฟ้าคุณผู้ชมครับ
อีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้พิเศษ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม

นักเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเนี่ยเขาหันมาเพาะไรน้ำนางฟ้าสร้างรายได้ระหว่างเดือนนะครับ
เดือนละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวซึ่งการเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านั้นก็ทำกันแบบไหน
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณอุบลรัฐนวลเนียมรายงานมาจากจังหวัดสงขลาครับ
นักเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลา หันมาเพาะไรน้ำนางฟ้าแช่แข็ง เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน
โดยนำความรู้และทักษะที่ได้จากการเรียนการสอนวิชาประมง ปฏิบัติงานฟาร์มประมงมาใช้
ซึ่งขั้นตอนการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า เริ่มจากการเพาะน้ำเขียว หรือสาหร่ายคลอเรลล่า เพื่อเป็นอาหารให้กับไรน้ำนางฟ้า
โดยการผสมรำละเอียด ห้าร้อย กรัม ปุ๋ยยูเรีย สามร้อย กรัม ปุ๋ยนา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และปูนขาว เก้าสิบ กรัม
จากนั้นก็ใส่น้ำและคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ก่อนจะเทลงบ่อซีเมนต์ที่ระดับน้ำ สามสิบ เซนติเมตร
จากนั้นก็เติมหัวเชื้อน้ำเขียวลงไปผสมในอ่าง ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วัน ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะ
ในน้ำเขียวมันมีพวกแพลงแพลงก์ต้นมันเป็นสาหร่ายคลอเรลล่าขนาดเล็กเล็กมาก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
แล้วก็มันน้ำแลนางฟ้านี่จะใช้วิธีการกรองกินเพราะปากมันเล็กมาก
สำหรับการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า ปัจจุบันทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลา
จะใช้วิธีการฟักไข่เอง โดยใช้การดูดเก็บไข่ไรนางฟ้า
จากนั้นก็จะนำไข่ที่ได้มาล้างด้วยน้ำเพื่อให้สิ่งปฏิกูลอย่างอื่นออกให้หมดก่อน
หลังจากนั้นก็จะนำไข่มาใส่ในกะละมัง แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็จะได้ตัวอ่อนไรน้ำนางฟ้า
หลังจากนั้นก็จะนำไปฟักเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ซึ่งต้องควบคุมน้ำเขียวและน้ำธรรมดา
เพื่อให้ได้ไรน้ำนางฟ้าที่เจริญเติบโตได้ดีที่สุดค่ะ
ระวังก็ขั้นตอนการ ที่ควบคุมน้ำเขียวกับน้ำบ่อ ถ้า ควบคุม ถ้าน้ำเขียวไม่ถึงมันจะ โตช้า
ในช่วงเนี่ยสาม สามถึงสี่วันมันโตช้ามาก ต้องเปิดน้ำให้ได้ระดับ
ถ้ามากเกินไปมันก็บางครั้งมันก็ตาย

หลังจากเลี้ยงไปประมาณ สิบสี่ วัน
ก็สามารถจับไรน้ำนางฟ้าได้แล้ว
โดยใช้อวนเพื่อต้อนไรน้ำขึ้นมา
หลังจากนั้นก็จะนำมาล้างทำความสะอาด

ชั่งให้ได้ หนึ่งร้อย กรัมต่อถุง
ติดสติกเกอร์และนำไปแช่ในช่องฟรีซ
เพื่อยืดอายุของไรน้ำนางฟ้าไม่ให้เน่าเสีย
และง่ายต่อการนำไปใช้เป็นอาหารเสริมให้กับสัตว์น้ำ
เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นกุ้งเคฟิตบูมมีกระแสเยอะ
และทีนี้ก็ผู้เลี้ยงกุ้งนี่ต้องการ
เอาไปให้เป็นอาหารเสริมของกุ้ง
เพราะว่าพอกุ้งกินตัวอะไรนางฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้มันจะลอกคราบดีแล้วก็มีสีที่สวยด้วย

ปัจจุบันนักเรียนสองคนนี้มีรายได้ต่อเดือน
จากการขายไรน้ำนางฟ้าประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
เป็นผลมาจากการคิดหารายได้
เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวนั่นเองค่ะ

ถ้าว่ามาโรงเรียนอะไรก็ใช้เงินจากการขายอะไรนะครับ
มาใช้ซื้อถ้าว่าไม่มากก็จะไม่ขอ

สอดคล้องกับสาขาที่เรียนอยู่คือสาขาประมงครับ

ก็เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่วัยรุ่นสนใจสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองระหว่างเรียน โดยนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนมาปรับใช้
และมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ
หรือหากสนใจเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า ก็สามารถไปศึกษาดูการเลี้ยงได้ที่
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน